กรณีของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ถูกทหารยศร้อยตรีทำร้ายร่างกาย
ซึ่งจริงเขาเป็นสามีภรรยากัน
แต่ว่าถูกทำร้ายร่างกายโดยผู้หญิงเขาออกมาระบุว่า
เขาจับได้ว่าผู้ชายไปมีคนอื่น

ผู้หญิงเธอก็ไม่ยอมเธอก็แบบว่าไม่อยากจะเซ็นหย่าให้
ปรากฏว่าถูกทำร้ายร่างกายทุบเข้าไปที่ศีรษะ
สมองบวมเลย และ บริเวณใบหน้าเนี่ยค่อนข้างได้รับบาดเจ็บอย่างมากใช่ ครับ
คือตอนนี้แม้ว่าจะอาการหายแล้วนะคะแต่ว่าเสียโฉม

เพราะว่าทนายสงกรานเองนะครับดูแลคดีนี้
ก็บอกว่าอยากให้น้องได้รับความยุติธรรม
และที่สำคัญอยากให้รับความปลอดภัยในการคุ้มครองสิทธิ์ด้วยนะครับ
โดยนายสงการอาชิริยทรัพย์ทนายความ
แล้วก็มารดาของนางสาวสุกริตาสุภานินหรือว่าน้องจูน
ที่ถูกหมวดแบงค์ทหารยศร้อยตรีทำร้ายร่างกาย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสกระทบกระเทือนต่อสมองและร่างกาย
เมื่อวานก็เดินทางเข้าพบนายธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็นางนงพรรุ่งเพชรวงศ
รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์และเสรีภาพ
เพื่อขอความเป็นธรรมนะครับหลังจากที่คดีไม่มีความคืบหน้า
นายสงการกล่าวว่าได้นำมาร้องขอความช่วยเหลือเรื่องเงินชดเชยคดีอาญา

เนื่องจากผู้ต้องหาในคดีนี้ได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
แล้วก็ทางครอบครัวเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิต
เพราะบอกว่าเป็นทั้งทหารด้วย
แล้วก็เป็นทั้งคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับในวันนี้เองนะครับเวลาบ่ายสองเนี่ย
ก็เตรียมนำน้องจูนแล้วก็มารดาเข้าพบกับพลตำรวจเอก
วราบรังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

โดยเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น่าจะมีผู้ลงมือเพียงคนเดียวครับ
กระทำในครั้งนี้ ตัวผู้ต้องหาจะเดินระยะทางในที่เปลี่ยวออกมาถึงปากซอยเนี่ยเกือบ ยี่สิบ กิโลเชียวเหรอครับ นี่คือที่หนึ่ง มีหนึ่งมีคนอาจจะรู้เข้าไปก่อนหรือไม่ อันที่สองหลังจากเกิดเหตุมีคนมารับหรือไม่ ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เชื่อมโยงได้หนึ่งโทรศัพท์มือถือ อันที่สองลายนิ้วมือแฝง
พรุ่งนี้ถึงบอกว่าพาน้องเข้าไป
จะให้น้องเขาตรวจดีเอ็นเอเพื่อตรวจสอบบางสิ่งบางอย่าง
บางประการที่มีข้อสงสัย
ขณะที่แม่ของน้องจูนนะคะเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าขอบคุณทางกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ที่สัญญาว่าจะให้ความเป็นธรรมและให้ความคุ้มครองกับน้องจูน
ซึ่งภายหลังจากที่นายทหารยศร้อยตรีคนดังกล่าวนะคะ
ได้รับการประกันตัวแล้วทำให้ตนเองรู้สึกกังวล
และหวาดกลัวเพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในหน่วยงานเดียวกัน
ทำให้เกรงว่าจะได้ไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิตทั้งลูกสาวและตัวเองด้วย
ขณะเดียวกันยอมรับนะคะว่าในช่วงที่น้องจูนได้รับบาดเจ็บตัวเอง
รู้อยู่แล้วว่าผู้ก่อเหตุต้องเป็นคนนี้แน่นอน

เพราะว่าลูกไม่เคยไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
และที่ผ่านมามีความพยายามจะเข้ามาเจรจาในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา
แต่บอกว่าดูแล้วไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่นะคะ
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องการคืออยากให้ลูกสาวมีใบหน้ากลับมาเป็นปกติ
แล้วก็สามารถกลับมาทำงานได้อยากได้น้องจูนคนเดิมกลับมาค่ะ
แม่ถือว่าแม่ได้ลูกแม่กลับคืนมาแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขายังไม่ใช่จูนคนเดิม แม่ไม่ได้ต้องการเงิน
ไม่ได้ต้องการสิ่งอะไรจากเขา
คือคนเราเป็นมนุษย์เหมือนกันน่ะทำอะไรมันก็ต้องมีความซื่อตรงซื่อสัตย์
ในเมื่อลูกคุณทำกับเราแบบเนี้ย เราให้คุณเข้ามาคุยอะมันก็ดีแล้วอะ
เราไม่ต้องการไม่ต้องการเงินคุณ
เขากลับมาอีกทีบอกกับเราว่า หนึ่งล้านบาทที่เขาจะเยียวยาเราให้จบในชั้นสอบสวน
แม่ถามว่าชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งอะ หนึ่งล้านบาทมันคุ้มไหมคะที่จะจบในชั้นสอบสวนน่ะ

ส่วนเรื่องของคดีที่ก่อนหน้านี้
ได้แจ้งความร้องทุกข์ไว้ในพื้นที่ตำรวจภูทรสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคิริขันธ์

กู้ภัยที่ไปเจอเขาบอกว่าคือคิดว่าเสียชีวิตแล้ว
จริงน้องจูนเป็นคนหน้าตาสวยนะแบบนี้
แต่ว่าหลังจากถูกทำร้ายและไปกระทบกระเทือนต่อทั้งสมองแล้วก็ศีรษะ
ก็กลายเป็นคนที่แบบมีสภาพหน้าตาแบบที่เห็นนะครับ
คุณแม่เลยบอกว่าอยากจะต้องรักษาดูแลลูกสาวให้กลับมาเป็นคนเดิมให้ได้นะครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้ว

จึงเข้าร้องทุกข์กับพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่แหละครับ
จนมีการบรื้อคดีแล้วก็ย้ายพนักงานสอบสวน
ทำให้คดีมีความคืบหน้าและก็สามารถออกหมายเรียก
ให้ตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาได้
อยากขอบคุณทุกฝ่ายที่คอยช่วยเหลือตัวเองและน้องจูนมาตลอดด้วยนะครับ

จนทำให้แม่เนี่ยต้องเข้ามาร้องเรียนเพราะว่ากลัวคดีไม่มีความคืบหน้า ใช่ครับ
เพราะผู้ก่อเหตุเป็นทหารกลัวแบบนี้นะคะ